มีการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งใหม่ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง
หลายจังหวัดทั่วประเทศกันเลยคุณผู้ชมครับ
เราส่งผู้สื่อข่าวไปประจำดูในเขตป้อมปราบศัตรูภาย

ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานมาจากเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ
ค่ะการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่สามแขวงบ้านบาทเขตป้อมปรับศัตรูพ่ายนะคะ
ที่สำนักงานเขต ป้อมปราบศัตรูพ่ายที่เริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะคะ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงค่ะที่สุดแล้วก็นับคะแนนเสร็จสิ้นนะคะ
ปรากฏว่าคะแนนตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์คือ ห้าร้อยสามสิบแปด คนค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเริ่มนับคะแนนใหม่
สสแบบบัญชีรายชื่อหรือระบบปาร์ตี้ลิสต์นะคะ
เนื่องจากผลการนับคะแนนในหน่วยนี้มีจำนวนคะแนนเกินจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์
ถึงสามสิบเจ็ดคะแนนค่ะหรือว่าบัตรเขย่งนะคะ
เพราะว่าหน่วยนี้มีผู้แสดงตนมาใช้สิทธิ์ห้าร้อยสามสิบแปดคนค่ะ
แต่ผลการนับคะแนนพบว่ามีคะแนนบัตรดี ห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนน บัตรเสีย สิบสี่ คะแนน
บัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนสิบสองคะแนนค่ะ
เมื่อรวมคะแนนแล้วพบว่าจำนวนคะแนนเกินจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ถึง สามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เริ่มนับคะแนนนะคะก็มีประชาชนมาร่วมสังเกตการณ์นะคะ
รวมถึงสื่อมวลชนที่มาเกาะติดบรรยากาศค่ะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
หลังจากใช้เวลานับคะแนนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะคะผลนับคะแนนใหม่ปรากฏว่า
จำนวนบัตรลงคะแนนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด ใบตรงกับจำนวนผู้แสดงตนมาใช้สิทธิ์คือ ห้าร้อยสามสิบแปด คนค่ะ
โดยมีรายละเอียดเป็นบัตรดี ห้าร้อยสิบสอง คะแนน บัตรเสีย สิบสี่ คะแนน และบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน สิบสอง คะแนนค่ะ
ซึ่งตลอดการนับคะแนนนะคะก็มีนายพงจักรินถาวรพงศ์ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
เจ้าหน้าที่กกตและประชาชนนะคะรวมถึงสื่อมวลชนร่วมติดตามการนับคะแนนค่ะ
ก็เปิดเผยว่าการนับคะแนนในครั้งนี้นะคะก็ถือผ่านไปด้วยดีค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มีการเคลียร์ประเด็นกันจบทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้อำนวยการเขตสำนัก เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ วันนี้เช็คเรียบร้อยเราหาเจอว่ามัน ว่าจุดที่มันคะแนนที่เกินมา ครับ
ก็เป็นเป็นไปได้อาจจะกาเกินตอนตอนที่นับแล้วขานแล้วก็กาอาจจะขีดเกินไปฮะ ไม่ต้องนะ ไม่มีแน่นอน นะฮะสบายใจได้ครับไม่ต้องห่วงแล้วก็มีผู้สังเกตการณ์สื่อมวลชนก็เป็นพยาน ไม่ต้องไม่ต้องนับใหม่อีกรอบ
ขับสบายใจได้ครับทั้งพี่น้องประชาชน
และหากเปรียบการนับคะแนนเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
จะพบว่าคะแนนเขย่งที่เกินมาทั้งหมด สามสิบเจ็ด คะแนน
จะกระจายอยู่ในสี่พรรคการเมืองค่ะ
ซึ่งก็คือพักรวมไทยสร้างชาตินะคะ
นับคะแนนครั้งก่อนได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนน
ส่วนนับใหม่วันนี้ค่ะได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คะแนนค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นับครั้งก่อนได้สามสิบคะแนน
นับใหม่วันนี้ได้ยี่สิบแปดคะแนนค่ะ
พรรคเพื่อไทยนับครั้งก่อนได้เจ็ดสิบแปดคะแนน
นับใหม่วันนี้ได้เจ็ดสิบสามคะแนน
และพักเก้าไกลค่ะนับครั้งก่อนได้สองร้อยสามสิบคะแนน
และนับใหม่วันนี้ได้สองร้อยสิบเอ็ดคะแนนค่ะ
ค่ะและนอกจากที่เขตป้อมปรับศัตรูภายนะคะ

วันนี้หลายหลายพื้นที่เลยค่ะก็มีการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งใหม่นะคะ

ก็จะเริ่มนับในช่วงเวลาสิบห้านาฬิกา
เช่นเดียวกับที่เขตมีนบุรีค่ะ

ส่วนผลการนับคะแนนวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ
สามารถติดตามรับชมได้ที่ไทยรัฐทีวีค่ะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่ตามแต่ละหน่วยเลือกตั้งค่ะ

รายงานสดจากสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีบัตรเขย่งมันก็คงไม่ต้องมานับคะแนนกันใหม่
หวังว่ามันจะไม่เขย่งจนทำให้คะแนนเสียงมันผิดเพี้ยนไปนะ
นอกจากการนับคะแนนใหม่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการนับคะแนนใหม่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้างค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้บรรยากาศการนับคะแนนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นค่อนข้างเงียบเหงา
เพราะว่าไม่มีตัวแทนของพักการเมืองไปร่วมสังเกตการณ์เลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่หอประชุมอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
มีนายธนกฤษนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นผู้ตรวจติดตามการนับคะแนนการเลือกตั้งใหม่ของหน่วยการเลือกตั้งที่สี่
เขตการเลือกตั้งที่ สอง ในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลก้อนแก้ว อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
บรรยากาศวันนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยแต่ว่ามันมีเพียงเจ้าหน้าที่กกต.
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่มีการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นไม่มีตัวแทนจากพรรคการเมืองร่วมสังเกตการเลยนะคะ
ซึ่งหลังมีการเปิดหีบเพื่อนับคะแนนใหม่ ผลปรากฏว่าพรรคก้าวไกลค่ะ
มีคะแนนทิ้งห่างจากพรรคคู่แข่งในหน่วยการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ในพื้นที่จุดนี้เกิดจากการที่ว่าหลังนับคะแนนเสร็จสิ้นลงนั้น ปรากฏว่าจำนวนบัตรดีนับได้เนี่ยมี
ทั้งสิ้น สี่ร้อยสาม ใบ แต่ว่าขีดคะแนนบนกระดานนั้นรวมได้ สี่ร้อยสี่ ใบ
คือเกินไปหนึ่งคะแนนไงขีดเกินไปหนึ่งขีดนะคะ
ทำให้ต้องมีการนับใหม่ในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ใจโปร่งใส
แม้ว่าจะมีเพียงแค่คะแนนเดียวที่เกิดการผิดพลาดจากการขีด
แต่ก็ต้องนับคะแนนใหม่เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราของหน่วยการเลือกตั้งที่สี่ค่ะ
อืม อาจจะเป็นจังหวะขีดเกินไปหน่อยเนอะ
นะครับหวังว่าทุกอย่างวันนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ